หนึ่งบอกเลยว่ายิ้มไม่ค่อยออกเท่าไหร่
เพราะว่าข่าวที่มันแชร์กันออกไป

มีข่าวบางเพจไปบอกว่าเธอติดโควิด
โอ้โหกระทบหนักเลยคุณผู้ชม
เจ้าของงานหลายเจ้าจะให้รีวงรีวิวต่าง
คิดหนักเอ๊ะตกลงยังไงดีนะคะ

ของแม่แพทย์นับประพากับกรณีที่มีเว็บไซต์หนึ่ง
ลงข่าวเธอแล้วก็พาดหัวบอกอย่างนี้

เธอก็ต้องออกมาไลฟ์ชี้แจงถึงเรื่องราวทั้งหมด
แล้วก็ยืนยันคุณผู้ชมกาดอกจันทร์ไว้เลยนะว่า
แพทย์นับประพาไม่ได้ติดโควิดนะคะ

และแพทย์ก็เพิ่งไปตรวจที่โรงพยาบาลมา
เธอเองไม่ได้เจอกลุ่มเสี่ยงเลยนะฮะ

บางคนเนี่ยเอาจริงสมัยนี้อ่านผ่านตา
เจอแค่พาดหัวแล้วไม่เข้าไปดูรายละเอียดข้างใน
ก็ตีความไปตามที่เห็นแค่หัวข้อ
ตอนนี้แพทย์บอกว่ากระทบเรื่องงานใหญ่โตพอสมควรเลย
แล้วเธอก็บอกด้วยว่าอย่าพาดหัวเอาแต่สนุก
เพราะถ้าเสียหายมากเดี๋ยวไล่ฟ้องลายตัวเลยนะ
พร้อมกับย้ำด้วยนะคะว่าเธอตรวจเช็คร่างกายสม่ำเสมอ
และยืนยันตรงนี้กาดอกจันทร์เอาไว้ว่า
ทนับประพาไม่ติดโควิดค่ะ
แพทย์ได้อ่านข่าวนี้แล้วแพทย์ก็รู้สึกว่าเออ
ถ้าเป็นแพทย์อะแพทย์ก็เลยพูดคำนี้ขึ้นมาในรายการแชร์ข่าว
ถ้าเกิดเป็นแพทย์ถ้าเกิดถ้าเกิดนะถ้าแพทย์เป็นโควิด
อืม แพทจะเอาเล็บไปด้วย แต่ยังไม่เป็นไง อืม
ถ้าเป็นแต่ทำไมพาดหัวข่าว ไม่มีคำว่าถ้า ไม่มีคำว่าถ้า
ตอนนี้มันเป็นปัญหาไง ลูกค้าที่จะมาทอล์ก เออ เออ
ถามว่ารายการมีพี่แพทย์แล้วพี่แพทย์เป็นโควิด
จะขอแคนเดี๋ยวตีมือแตกเลยนะไอ้พวกที่พิมพ์อะ
ไม่ได้เป็นโควิด กูไม่ได้เป็นโควิด
ย้ำนะ คุณอยู่ตรงเนี้ยอย่าพลาดเอาสนุก
อย่าพลาดเอาให้คนเข้ามากดไลค์ กด แชร์ ได้ยอด อืม ได้ ยอด
เราได้โฆษณาไม่เอานะ ไม่เอาไม่เอา
ถ้าเกิดอย่างเงี้เกิดแพทย์มีปัญหาแล้วแพทย์เสียหายอืม
ทฟ้องนะคะ เข้าใจนะคือแบบบางทีก็พูดเมาส์ไป
แล้วคืองานมันกระทบเป็นวงกว้างจริงนะ
คือก่อนแชร์ข่าวนะคะหรือว่าถ้าเป็นแบบคนเขียนข่าวเองนะคะ
สมัยนี้ทุกคนเป็นนักข่าวได้หมดนะหยิบมือถือขึ้นมานะคะ
แล้วก็พิมพ์กันแพทย์ติดโควิดแล้วส่งต่อกันไปมั่วซั่ว
ไม่ดีนะคุณผู้ชมอย่างที่แพทย์บอกพาดหัวอะไรก็ต้องเห็นใจเขาบ้างนะ
เออนะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นห่วงนะคะทุกคนนะแต่ว่าย้ำคุณแพทไม่ติดโควิดนะคุณผู้ชม